วันเสาร์นี้นะครับศึกยอดมวยไทยรัฐยังมีชกกันตามปกติ
หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะครับรวบรวมช็อตเด็ดช็อตน็อก

เฮวันนี้ไปดูศอกคมๆ กับเข่าจังๆ ในศึกยอดมวยไทยรัฐ
ศึกแตกหักระหว่างไวไฟช่อห้าพยัคฆ์ฝ่ายน้ำเงิน
จับตาดูให้ดี คู่นี้มีน็อก
เข้าสู่ยกสามถึงเวลาอวสาน
เมื่อมุมน้ำเงินไวไฟ ชักศอกใส่แบบไร้ปราณี

ไม่ดี แถมเจอเข่าโหดๆซ้ำเต็มหน้า
แบบนี้หงายท้องนอนยาวๆเลยครับ
ดูมวยไทยให้มัน ต้องศึกยอดมวยไทยรัฐเท่านั้น
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ